คุณผู้ชมข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยคือจะบอกว่า
อารมณ์เลยนะคะมุมหนึ่งเนี่ยก็ดีใจมุมหนึ่งก็เสียใจค่ะ
ผู้ชายอายุ สิบเก้า ปี ผู้หญิงอายุ สิบหก ปี เขาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่ปี หกสิบ
แล้วเดี๋ยวบอกว่าปีหน้าเนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะแต่งงานกัน
วันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมาฝ่ายหญิงเสียชีวิตค่ะ
แต่ทั้งคู่เคยตกลงกันว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะแต่งงานกัน
ปรากฏว่าฝ่ายชายจัดงานแต่งต่อหน้างานชาปนกิจศพฝ่ายหญิง ครับ

คือแต่งงานกับศพนะ แต่งงานกับศพ ไม่รู้จะยิ้มหรือจะร้องไห้ดีครับ นั่นสิฮะ นะ

ที่พี่เบิร์ตบอกไงความรักไม่มีวันตาย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมโลกโซเชียลเขาแชร์กันนะคะ

ก็บอกว่าดีใจด้วยบ้างก็บอกว่าเสียใจด้วยนะคะ
คือผู้ชายเนี่ยสิบเก้าปีผู้หญิงอายุสิบหกปีค่ะเขาตัดสิน
ฝ่ายชายตัดสินใจจัดพิธีแต่งงานต่อหน้างานศพของฝ่ายหญิง
หลังจากที่เขาเคยสัญญากันบอกว่าเดี๋ยวปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เขาจะแต่งงานกัน
แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยก็มาเสียชีวิตซะก่อนนะคะ

เมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่าคุณกัญญารัฐหรือว่าน้องกิฟต์จันทบอายุสิบหกปี
ในระหว่างที่มีการทำชาปนกิจศพ
เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่วัดบ้านโคกหัวช้างตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ก่อนที่จะนำร่างน้องกิฟต์เนี่ยไปชาปนกิจศพที่วัดก็มีการจัดพิธีงานแต่งตามประเพณีค่ะ
มีสินสอดเนี่ยคือเป็นเงินสดจำนวนสี่แสนบาททองยี่สิบบาททุกอย่างครบถ้วน
ตามที่มีการตกลงไว้ก่อนหน้านี้นะคะส่วนฝ่ายชายเนี่ยใส่ชุดเจ้าบ่าว ศพน้องกิฟ แต่งหน้าค่ะใส่ชุดไทยคือพร้อมเป็นเจ้าสาวนะคะ
เราไปถามฝ่ายเจ้าบ่าวชื่อว่าคุณพานุพงศ์ท้วนสำริดหรือว่าคุณโอมอายุสิบเก้าปีนะคะ
เล่าบอกว่าเขากับน้องกิฟต์เนี่ยรักกันมานานตั้งแต่ปี สองพันห้า
โดยพ่อและแม่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยรู้จักกันดีแล้วมีกำหนดจะแต่งงานกันในปี สองพันห้า
เดือนมกราคมที่ผ่านมาน้องกิ๊บเนี่ยเริ่มมีอาการป่วยเข้าออกโรงพยาบาลมาโดยตลอด
และเมื่อวันที่สี่ตุลาคมนะคะหมอแจ้งบอกว่าน้องเนี่ยติดเชื้อในกระแสเลือดโอกาส
คืออยู่ห้าสิบแล้วก็ไปห้าสิบนะฮะหลังจากนั้นอาการน้องกิ๊บเนี่ยก็ค่อยสุดลงสุดลงแล้วก็สุดลงค่ะ
น้องกิ๊บร้องขอไปทางแฟนก็คือคุณโอมบอกว่าสัญญาได้ไหม
ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะแต่งงานกันฝ่ายชายตอบตกลง
คนนี้พี่ขนลุกเลยนะ ค่ะ เขารักษาสัจจะรักษาคำมั่นสัญญา
ฝ่ายชายตอบตกลงค่ะซึ่งญาติทั้งสองฝ่ายเขาก็จะรู้กันตลอดนะคะ
พอมาถึงจุดนี้ค่ะคุณโอมบอกว่าผมต้องทำตามสัญญาวาระสุดท้ายของชีวิตน้องกิฟต์
ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละภพ ถึงแม้ว่าจะอยู่คนละภพ แต่ผมตั้งใจจะทำให้น้องนะ
ทีนี้แม่ฝ่ายชายคุณสมลักษณ์ท้วนสำริดบอกว่าคือที่ผ่านมาเนี่ยการคบหาของเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ใน
รักน้องกิ๊บเหมือนลูกที่ตกลงกันไว้ตอนแรกว่าจะแต่งงานกันเนี่ย
ก็คือสินสอดทองมั่นเนี่ยนะคะ เงินจำนวนสี่แสนบาททองยี่สิบบาท
วันนี้ก็เอามาแต่งต่อหน้าศพเหมือนที่เคยบอกกันไว้เหมือนที่เคยคุยกันไว้
ที่ทำให้เขา ครับเป็น
ประสงค์ของผมด้วยครับที่อยากแต่งกับน้องเขา
แม่หนูอยากแต่งงานใส่ชุดเจ้าสาว

แม่ก็มีกำหนดว่าจะแต่งให้หนูในปีหกสิบสี่

แม่หนูรอไม่ได้หนูคงอยู่ไม่ถึง
คือเจ้าสาวรู้ตัวเอง

ตอนนั้นทางคุณแม่นี่รู้สึกยังไงบ้างครับ?
รู้สึกว่ามันทำใจไม่ได้

ถ้าหนูอยากแต่งแม่ทำให้
ก็สุดท้ายคุณโอมตัดสินใจนะคะ
ทำตามที่คุณกิฟต์ขอไว้ ก็เป็นเหตุการณ์รักข้ามภพนะคะ อืม ครับ
ครับก็เป็นความเชื่อคำสัญญาของเขานะฮะ